กันไก่ เฮ้ย ออกเอาลูกออกมาแม่ล่ะ ลูกแม่ล่ะแม่ล่ะ
เข้าบ้าน เข้าบ้าน มันคือแตกแนวนั่น เข้ามาพี่ ใจนะแล้วเฮ็ดอีหยังดอก
ไฟไหม้

ไม่ถูกแจกเลยนะ

ฝ่ายไม่ใช่แหละ

ไฟใหม่เต้นไฟใหม่เต้น
สวัสดายสวัสดายถัง
ถังแครับ
โรสาววิ้สาวสาว
เฮ้ย ออกเอาลูกออกมาแม่ล่ะ ลูกแม่ล่ะแม่ล่ะเข้ามาเข้ามา เฮ้ย เขาว่า มันจะแตกแนวนั่น เขามาพี่ ใจเนาะไม่เห็นอีหยังดอก
เราสนุกกันเราสนุกกันเลยแต่ว่า

อัศวินไทย

ชัดเจนนะ ผมไม่ได้จุด
แต่วาดรูปเต็มเลย โอสอบหก

นะ ไม่ใช่เรา
เราไม่จุดหน้าบ้านตัวเอง ถ้าจุดก็จุดหน้าบ้านตัวเอง